คดีครูห้าคนกับรุ่นพี่ที่เป็นสิทธิ์เก่าอีกสองคน
ข่มขืนกระทำชำราวเด็กนักเรียนหญิงรุ่นน้องในโรงเรียนที่มุกดาหารกันหน่อยนะฮะ
คือวันนี้เนี่ยมีเรื่องของแชทลับหลุดออกมานะครับ
เป็นแชทลับที่อ้างว่าเด็กหญิงผู้เสียหายเนี่ยพิมพ์กับเพื่อน
หาเพื่อนเพื่อจะให้เพื่อนเนี่ยมาหาครู
ลักษณะคำพูดก็จะเหมือนกับ ภาษาถิ่นทางภาคอีสาน ที่เด็กเขาคุยกันนะครับ
ตรงนี้เดี๋ยวขยายผลให้นะครับว่าตกลงแล้วเนี่ยเนื้อหาสาระเป็นยังไง
แล้วถ้าเป็นอย่างนี้จริงเนี่ย เออมันจะส่งผลกับรูปคดียังไงนะครับ
เพราะว่าฝั่งของคนที่เขามองว่าครูเหล่านี้เองเนี่ยก็ไม่ได้ทำผิดแบบเต็ม
ยินยอมพร้อมใจหรือเปล่าเนี่ยพวกนี้เขาก็กำลังมองตรงนี้อยู่
แต่เจ้าหน้าที่บอกว่าเฮ้ยอย่างนี้มันไม่ใช่นะถ้ามีลักษณะแบบนี้คนเป็นครูเนี่ยต้องห้ามเด็กว่าเด็กด้วยซ้ำ
ใช่ค่ะคือทางฝั่งในมุมข้อกฎหมายเขาบอกเลยว่าเลิกพูดได้แล้วว่าเด็กยินยอมหรือไม่ยินยอม
ด้วยความที่เด็กที่เป็นผู้เสียหายเนี่ยเขาอายุต่ำกว่าสิบห้าปี
ยังไงก็ตามคนกระทำก็มีความผิดอยู่ดีเพราะเขาเป็นเด็กเขาอายุต่ำกว่าสิบห้า

แล้วถ้าแชทนี้เป็นเรื่องจริงนะเผลอจะโดนโทษหนักกว่าเดิมอีก

จะโดนโทษหนักกว่าเดิมอีกมีอะไรเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะฮะ
แต่เอาตรงนี้ก่อนนะครับเพราะว่าวันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่
ไปที่โรงเรียนที่เกิดเหตุที่มุกดาหารนะครับโรงเรียนที่ครูของโรงเรียนห้าคนนะฮะ
กับรุ่นพี่สิทธิ์เก่าอีกสองคนรวมเจ็ดคนกระทำชำราวเด็กนักเรียนหญิงชั้นม๒
แล้วก็อีกสามคนเนี่ยที่เป็นครูกระทำชำราวเด็กนักเรียนหญิงชั้นมสี่
วันนี้เรา ไม่เจอใครนะฮะเพราะว่าทางโรงเรียนเองช่วงนี้ก็ยังไม่เปิดด้วยแหละนะครับ
แต่ก็มีตำรวจสายตรวจของสพพึงแดดที่เดินทางมาตรวจสอบความเรียบร้อยนะครับ
สั่งห้ามครูและบุคลากรของโรงเรียนแห่งนี้ ให้สัมภาษณ์หรือแสดงความคิดเห็นอะไรทั้งสิ้น
โดยเฉพาะการไปแสดงความเห็นอกเห็นใจครูห้าคนที่เป็นเพื่อนครูร่วมโรงเรียน
เพราะว่าก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์เยอะเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับว่า
คุณจะเห็นใจเนี่ยแต่เรื่องแบบนี้มันควรจะเห็นใจไหม
ผู้อำนวยการโรงเรียน กรณีไปพบขวดเบียร์กองใหญ่ อยู่เต็มหลัง
บ้านพักครูของครูผู้ชายสองคนในพื้นที่ที่อยู่พื้นที่ของ
โรงเรียนด้วยแม้จะอยู่หลังโรงเรียนก็ตามนะแต่ก็ต้องสอบ
ว่า คนเป็นผอโรงเรียนทำไมปล่อยประละเลยให้มีการมั่วสุม
กันในโรงเรียนเพราะชาวบ้านบางคนบอกว่าเห็นรุ่นพี่สองคน
ที่เรียนจบไปแล้วก็ยังเทียวไปเทียวมามาหาครูแก๊งนี้ที่
เขาอยู่รวมกันห้าคนค่ะหิ้วเหล้าหิ้วเบียร์มาประจำแม้แต่เด็ก
นักเรียนหญิงเนี่ยยังเคยเห็นฮิ้วเบียร์มาที่บ้านพักครูก็มี
นี่นะฮะก็เลยถูกตั้งกรรมการสอบแล้วนะครับผอโรงเรียน
ครับรวมทั้งมีการตั้งกรรมการสอบครูที่ออกมาโพสต์ให้กำลัง
ใจครูผู้ชายห้าคนที่ตกเป็นผู้ต้องหาคดีกระทำชำราวเด็ก
นักเรียนหญิงด้วยนะฮะอันนี้ก็ถูกตั้งกรรมการสอบด้วย คุณ
ภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ไปดูที่บ้านพัก
ครูหลังโรงเรียนนะครับเป็นจุดเกิดเหตุด้วยนะครับความจริง
จุดเกิดเหตุเนี่ยมีหลายจุดในโรงเรียน บ้านพักครูเนี่ย มีบ้าน
หลังนึงนะที่เป็นบ้านของครูยุทธนาหนึ่งในห้าผู้ต้องหาที่
เป็นครู ไปเจอทูบสิบหกดอกนะฮะที่จุดแล้วก็ดับแล้วเหลือแต่ก้าน
นี่ครับปักอยู่ที่พื้นดินหน้าบ้านเออไม่รู้ว่าใครมาจุดมา
ไหว้มาปักอะไร นี่ฮะ ที่คุณภูริพัฒน์ไปดูเนี่ยเห็นไหม นี่เป็นหน้าบ้านบ้านพัก ค่ะ
ครูของครูยุทธนานะครับ จุดแล้วปักตรงพื้นดินกลางหน้าบ้าน
เลยนะครับ แล้วปักกลางแจ้งด้วยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าใครเอา
มาจุดเอามาจุดเพื่อ ไหว้อะไรขอคำมาอะไร หรือมีจุดประสงค์
อะไรนะเราก็พยายามดูนะฮะคุณภูริพัฒน์ก็พยายามดูว่าแถวนี้
มีบ้านกี่หลังมีหลังไหนที่เขามีแบบนี้อีกก็ไม่มีนะ
ครับมีปักอยู่หลังเดียวนี่ครับท่านผู้ชมครับ ทีนี้ถ้าจะไป
ดูตามความเชื่อเนี่ยนะเราก็ลองดูตามความเชื่อเกี่ยวกับการ
จุดทูบสิบหกดอกแล้วปักกลางแจ้งแบบนี้นะครับ มันก็มีหลายความ
เชื่อนะ อย่างเช่น ใครทำอะไรติดขัดจุดทูบสิบหกดอก เขาบอกว่า
จะเป็นการบอกสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินช่วยเปิดทางให้ทำอะไรจะ
ได้สำเร็จราบรื่นความเชื่อนี้ก็มีนะฮะ หรือความเชื่อเกี่ยวกับ
การขอขมาการถอนคำสาบแช่งที่มีต่อกันทั้งอดีตและ
ปัจจุบัน จุดทูบสิบหกดอกเนี่ยเอาไปปักกลางแจ้งเนี่ยอันนี้ก็
มีความเชื่อนี้ก็มีนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจุดทูบแบบ
นี้เอามาปักกลางแจ้ง เขามาปักเพื่ออะไร แล้วก็ไม่รู้ด้วย
ว่าใครเอามาปักนะฮะ ถ้าท่านผู้ชมมีความเชื่อลักษณะแบบนี้
ครับ ตามคำให้การของเด็กนักเรียนผู้เสียหายเนี่ยบ้านพัก
หลังเนี้ยที่มีทูบสิบหกดอกเอามาจุดเอามาปักเอาไว้เป็นหนึ่งในสี่
จุดที่เด็กถูกกระทำชำราวมานานนับปีนะครับ สถานที่เกิด
เหตุที่นักเรียนหญิงถูกกระทำชำเลามีทั้งหมดอยู่สี่จุดด้วย
กัน มีจุดที่เป็นบริเวณห้องพักนักกีฬา ซึ่งเป็นสนามกีฬาใน
ร่ม เป็นลักษณะโดมอยู่ในโรงเรียน มีจุดที่เป็นบ้านพักครู
หลังโรงเรียนมีหลังหนึ่งเป็นบ้านของนายวิพฤษนะซึ่งเกิด
เหตุในห้องนอนตามคำให้การของเด็กนักเรียนนะครับ ซึ่ง
ตำรวจนี่ก็ไปสำรวจแล้วก็ตรวจสอบเก็บหลักฐานมาแล้ว อีก
จุดหนึ่งเป็นบ้านพักครูเหมือนกันแต่เป็นหลังของนายยุทธนาก็
อยู่ไม่ไกลกันนะครับอยู่ห่างกันแค่ห้าสิบเมตร หลังเนี้ยเหตุ
การมันเกิดขึ้นในห้องนอนเหมือนกันค่ะนะฮะที่เด็กบอกว่าถูกคม
ขู่ถูกล่อลวงถูกพามา แล้วก็อีกจุดหนึ่งเป็นห้องเรียน
คณิตศาสตร์เป็นอาคารชั้นเดียวตั้งอยู่ในโรงเรียนนี่นะครับ
ตามคำให้การของเด็กนักเรียนหญิงสองคนในโรงเรียนครู
คนกับรุ่นพี่อีกสองคน นานเป็นปีผลัดเปลี่ยนหมุนเวียน ข่ม
ขู่เรียกเด็กมากระทำชำราว ทีนี้เรื่องแชทลับเนี่ยนะครับ
วันนี้มีการเผยแพร่ในโลกโซเชียลนี่ฮะอ้างว่าเป็นแชท
ระหว่างเด็กนักเรียนหญิงอายุสิบสี่ปีชั้นมสองผู้เสียหายคนแรก
ที่เรื่องเปิดเผยมาแล้วน้องก็บอกว่ารุ่นพี่หนูที่อยู่ม๒
ตอนนี้ก็โดนด้วยเนี่ยอันนี้ อ้างว่าเป็นเด็ก อายุสิบสี่ชั้นม
แชทคุยกับเพื่อน ด้วยภาษาท้องถิ่นทางภาคอีสาน เพราะว่า ค่ะ
น้องอยู่มุกดาหารนะฮะคำถามก็คือ เราจะถามเธอว่าเธอสนใจ
ไหม เพื่อนก็ถามกลับว่าใครนะ น้องที่เป็นหนึ่งในผู้เสียหาย
ก็ตอบกลับไปว่าก็ครูไงครูคนนึงนะฮะจุดจุดไว้นะครับ
เขามีชื่อความจริงเขามีชื่อบอกบอกว่าครูคนนี้สนใจ
แต่อย่าไปบอกใครนะอายคนนะฮะ
เพื่อนก็ถามกลับมาว่าสนใจใคร
น้องเด็กผู้เสียหายก็ตอบไปว่าก็เธอนั่นแหละมีเงินใช้ด้วยนะ
เพื่อนของน้องก็ตอบกลับมาว่าไม่อะ ไม่ชอบครูนี่นะครับ
คือบทสนทนานี้มันเผยแพร่ออกมาหน้าหนึ่ง นะฮะแต่ก็ไม่รู้จริงไม่จริงนะ
เราก็ไม่รู้ว่าของจริงของปลอมเป็นหลักฐานในคดีหรือเปล่า
หรือว่าหลุดออกมาจากไหนอะไรยังไงนะครับ
แต่ทางฝั่งของยายของเด็กอายุสิบสี่เนี่ย
บอกว่าที่ไปเจอในโทรศัพท์หลานเนี่ยเจอที่แชทที่ครูเนี่ย
ส่งข้อความมาเรียกมาคุยแล้วก็ส่งคลิปมาข่มขู่
ไม่รู้ว่าแชทเนี่ยจะมีไม่มีอย่างไรจะใช่หรือเปล่านะครับ
ทีนี้สมมุติว่าถ้ามันเป็นหลักฐานของจริงเนี่ยนะ
คนก็มองว่าอ้าวถ้าอย่างนี้จะทำให้ฝ่ายครูเนี่ย
เขาเอาไปต่อสู้ทางคดีได้ไหมว่าก็นี่ไงไม่ได้ข่มขืน
ไม่ได้กระทำชำราว เด็กยอมนี่เอาไปสู้ได้ไหมเนี่ยนะฮะ
คือถ้าทางคดีความตำรวจต้องไปตรวจสอบก่อนนะครับ
ว่าเป็นแชทของเด็กผู้เสียหายกับเพื่อน
แล้วถามถ่ายลักษณะติดต่อเพื่อนไปให้ครูเนี่ยจริงหรือเปล่า
แต่สมมุตินะสมมุติว่าจะถ้าเป็นจริงนะ อ่าก็หมายความว่าอ่า
เด็กอาจจะยินยอมพร้อมใจแล้วก็มีการชวนเพื่อนมาหาครูด้วยเนี่ย
แต่ทางคดีเนี่ยนะฮะนักกฎหมายมองว่าไปไปมามา
มันจะเป็นหลักฐานที่ยืนยันว่าครูนี่แหละมีความสัมพันธ์กับเด็ก
เด็กนักเรียนที่อายุสิบสี่ สิบห้า สิบหกเนี่ยยังไม่เกินสิบแปดเลย
ยังเป็นเด็กเยาวชนเลย ถึงแม้เด็กจะยินยอมทางกฎหมายเนี่ย
กลุ่มครูยังไงก็ผิด รุ่นพี่อายุยี่สิบเอ็ดที่เป็นสิทธิ์เก่าก็ผิด
จะเป็นใครก็ผิดนะฮะแล้วที่สำคัญนะ
ถ้าเกิดบรรดาผู้ต้องหาจะเอาอันนี้มาเป็นหลักฐานในการต่อสู้ทางคดี
ว่าเออเด็กยินยอมพร้อมใจเนี่ย ไปไปมามันจะหนักกว่าเดิมคุณเขมสอน
เพราะนักกฎหมายบอกว่า นอกจากอันนี้จะแสดงว่าครูมีความสัมพันธ์กับเด็กนักเรียนจริงแล้วนะ
เผลอจะโดนข้อหาค้าประเวณีค้ามนุษย์เข้าไปด้วย
เพราะหมายความว่าคุณให้เด็กนักเรียนอายุสิบสี่ที่เป็นหนึ่งในผู้เสียหาย
เป็นธุระจัดหาไปหาเพื่อนมาให้ครูอีก แม้ว่าเด็กคนนั้นเขาจะไม่ยอมก็แล้วแต่เนี่ย
สุดท้ายแล้วเนี่ยนะฮะ มันจะเป็นหลักฐานมัดตัว ครูทั้งห้าคนทั้งหมดเลย
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเรานะครับคุณภูริพัฒน์บุญนินไปที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในมุกดาหารนะครับ
ก็ไปคุยกับญาติของเด็กหญิงวัยสิบสี่ปีที่เป็นผู้เสียหายหลังจากมีแชทนี้หลุดออกมา
ญาติเนี่ยบอกว่าไม่กังวลใจนะ เพราะคิดว่ายังไงซะเดี๋ยวมันก็ต้องมีเรื่องประมาณพวกนี้หลุดออกมา
ถ้าหากทางญาติไม่มีพยานหลักฐานที่เชื่อว่าจะเอาผิดกับบรรดาครูแล้วก็รุ่นพี่ได้
คงไม่ไปแจ้งความดำเนินคดีกับคนกลุ่มนี้อย่างแน่นอน
ไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่เด็กผู้เสียหายก็อายุยังน้อย
ญาติบอกว่า ครูเนี่ย ยิ่งไม่ควรทำ ถ้าพบว่ามีเด็กที่มีลักษณะกระทำแบบนี้
หาแบบนี้พยายามจะทำหางงหาเงินอะไรแบบนี้เนี่ยครูนี่แหละต้องห้าม ไม่ใช่ครูมาทำเอง

ส่วนตัวผู้ต้องหาทั้งเจ็ดคนหลังจากได้ประกันตัวออกมานะครับ
ญาติของน้องอายุสิบสี่บอกว่ายังไม่เคยติดต่ออะไรมาเลยนะครับ
แม้ว่าสองในเจ็ดจะเป็นคนหมู่บ้านเดียวกัน ก็ไม่เคยมาคุยไม่เคยมาพูด
ไม่มีญาติไม่มีครอบครัวของฝ่ายผู้ต้องหามาพูดมาคุยอะไรเลย
แต่ถ้ามาคุยก็คงไม่คุยด้วยถ้าจะคุยกันก็ไปคุยกันที่เดียวก็แล้วกัน
ก็คือบนชั้นศาลอันนี้ญาติของน้องอายุสิบสี่บอกนะฮะ
และถ้าหากทางญาติผู้ต้องหา หรือผู้ต้องหาจะมาขอเจรจากลายเกลี่ย
ยืนยันว่าไม่ขอเจรจาด้วยในทุกกรณีเพราะอยากเอาเรื่องให้ถึงที่สุดในคดีนี้
แม้จะรู้ดีว่าคงอยู่ในพื้นที่ด้วยความยากลำบาก
เพราะในหมู่บ้าน ญาติของผู้ต้องหาเนี่ย มีเยอะกว่าทางฝั่งญาติของเด็กผู้เสียหายเยอะ
ส่วนสภาพจิตใจของเด็กหญิงวัยสิบสี่ปีตอนนี้ญาติบอกว่าดีขึ้นนะครับ
แต่ยังไม่กล้าออกจากบ้านไปเจอผู้คน
ทางญาติเองก็ยังไม่อยากให้น้องเนี่ยออกจากบ้านหรือว่าเล่นโซเชียลด้วย
เพราะกลัวว่าถ้าน้องไปเห็นข่าวไปดูข่าวเดี๋ยวจะทำให้สภาพจิตใจแย่ลงกว่าเดิม
เขาก็มีหลักฐานในส่วนของเขาเนาะแม่เนาะ

ถ้าไม่งั้นยังไม่คงไม่เดินทางไปแจ้งความให้มันเหนื่อยหรอก
ในสังคมอยู่ตรงนี้นะนะ พูดตรงเลยมันเป็นสองฝักสองฝ่าย
เราเป็นคนเสียหายเนี่ย แต่ญาติของฝ่ายผู้กระทำมันเยอะกว่าฝ่ายผู้เสียหายนะ
ขอสู้ในชั้นศาลอย่างเดียวนะ ให้ตำรวจเขาดูแลอย่างเดียว
มีญาติของน้องที่เป็นเด็กหญิงผู้เสียหายคนหนึ่งนะครับชื่อนายประดิษฐ์
เขาเป็นประธานกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนที่เกิดเหตุด้วยบอกว่าไม่คาดคิดว่าจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นในโรงเรียน
ซึ่งเป็นสถานที่ที่พ่อแม่ผู้ปกครองฝากเด็กฝากลูกฝากหลาน ไว้ให้ครูดูแลให้ครูช่วยให้ความรู้
คนที่มาให้กำลังใจบรรดาครูที่ก่อเหตุ หรือมาบอกว่าเสียดายครูห้าคนเพราะเป็นกำลังหลักของโรงเรียนมีความสามารถอะไรพวกนี้เนี่ย
นายประดิษฐ์บอกว่าต้องแยกแยะให้ออก คนเก่งคนมีความสามารถ และเป็นคนดีมีอยู่อีกเยอะ
เราไม่จำเป็นต้องเอาคนเก่งคนมีความสามารถ แต่ทำไม่ดีทำในสิ่งไม่สมควรมาเป็นครู

ก็มีเยอะแยะไปแต่ถ้าเป็นกำลังหลักของโรงเรียนกำลังในกำลังหลักที่มันถูกต้องนะไม่ใช่กำลังหลักมาทำแบบนี้
ต้องเอาวิชาชีพที่ตัวเองเรียนมานี่มาพัฒนาลูกศิษย์ลูกหาให้ได้ความรู้ความสามารถเพื่อจะได้ปีกล้าขาแข็งเพื่อจะได้บินต่อเพื่อจะได้พัฒนาประเทศ
ไม่ใช่กำลังหลักมาทำแบบนี้คือถ้าทำแบบนี้ไม่มีใครเสียดายหรอกเพราะว่าคือไม่รู้จะเสียดายไปทำไมเพราะว่าคือถ้าบุคลากรทางด้านการศึกษาเฉพาะบุคคลแบบนี้เนี่ยมาทำกับลูกศิษย์ลูกหาแบบนี้มันไม่มีใครรับได้หรอก
ตอนนี้ครูทั้งห้าคนก็ถูกตั้งกรรมการสอบวินัยด้วยนะครับนอกจากเรื่องคดีอาญานะฮะทางกระทรวงศึกษาตั้งกรรมการสอบวินัยร้ายแรงและให้ออกจากราชการไว้ก่อน
กำลังพิจารณาเพิ่มเติมก็คือจะเพิกถอนใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูเอาไว้ก่อนด้วย ครับ อืม แล้วก็จะมีการขยายผลตรวจสอบผู้อำนวยการโรงเรียนด้วยนะคะ
โรงเรียนแห่งนี้ที่เกิดเหตุแล้วก็เป็นโรงเรียนที่ครูทั้งห้าคนที่ตกเป็นผู้ต้องหาสอนอยู่เนี่ยค่ะว่าผู้อำนวยการโรงเรียนทำไมไม่ระแคะระคายป้องกันอย่างสมควรต่อเหตุที่มันควรสมควรป้องกันแล้วหรือ ยังเนี่ย ใช่

ยิ่งถ้าไอ้แชทลกแชทลับอะไรเป็นเรื่องจริงเนี่ยนะเท่ากับว่าในโรงเรียนเนี่ยจะเป็นครูใหญ่ครูน้อยหรือว่าครูคนไหนก็แล้วแต่นอกจากห้าคนนี้เนี่ย คือไม่รู้เรื่องกันเลยเหรอว่า ใช่
ในโรงเรียนเราเนี่ยมีเด็กนักเรียนที่เขาเนี่ยเขาทำแบบนี้แบบนี้กันเนี่ยใช่ไหม
นะคะ ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราได้ไปคุยกับลุงของหนึ่งในผู้ต้องหาที่เป็นครูอะค่ะ ครับ
คุณลุงมานิตอายุเจ็ดสิบเจ็ดปีเป็นลุงของนายอนุภาพหนึ่งในห้าครูที่ตกเป็นผู้ต้องหากระทำชำเราเด็กนักเรียนหญิงชั้นมสองอะนะคะ
คุณลุงมานิดบอกว่าบ้านหลังนี้อยู่กัน สี่ถึงห้า คน
นายอนุภาพเป็นหลานชายเพราะว่าเป็นลูกของน้องสาวค่ะ บรรจุรับราชการครูเมื่อประมาณสองปีก่อน
แต่งงานแล้ว มีครอบครัวนะคะ แล้วก็มีลูกสาวค่ะ
ผู้ต้องหาคนนี้มีลูกสาวนะคะครับลูกสาวอายุแค่สามสี่เดือนเองอะค่ะ
คุณลุงมานิดบอกว่า ไม่เชื่อว่าหลานชายจะก่อเหตุแบบนี้ ส่วนตัวคือยังไม่เชื่อ
เพราะว่าตั้งแต่เล็กหลานคนนี้ไม่ได้มีพฤติกรรมเกเร เรียนหนังสือเก่งจนสอบบรรจุครูได้
ลุงมานิดได้ถามนายอนุภาพ ถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นเหมือนกันว่ามันเป็นยังไง
นายอนุภาพเล่าให้ลุงฟังว่า ในวันเกิดเหตุซึ่งก็ไม่รู้ว่าวันไหน
คือวันนั้นน่ะไปเข้าเวรที่โรงเรียน นั่งกินเหล้ากับเพื่อนครู พอดื่มได้ที่กลุ่มเพื่อนครูโทรเรียกเด็กผู้หญิงมา
ซึ่งนายอนุภาพบอกลุงว่า ตัวเขาไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องนี้แต่กลุ่มเพื่อนครูเรียกเด็กผู้หญิงมา
นายอนุภาพบอกลุงว่าไม่ได้กระทำอย่างที่ถูกกล่าวหา

วันนั้นเป็นวัน เวร ครับเลยไปอยู่ร่วมกันพวกครูเขากิน

มันพูดว่าเอาผู้หญิงมาอย่างนี้เด็กคนนั้นคนนี้แต่ผมไม่รู้จักหรอกครับเพราะว่าผมโรงเรียนนั้นผมก็เคยไปเสีย เลยเป็นเรื่องเป็นราวแล้วผมก็ไม่รู้จัก อืม เขาบอกว่าเขา

อันนี้เป็นความเชื่อทางญาติของนายอนุภาพ

แล้วก็วัยรุ่นวัยยี่สิบเอ็ดปีที่เป็นสิทธิ์เก่าสองคน

ในคดีที่เด็กอายุสิบสี่ปีที่ชั้นมสองไปแจ้งความเอาไว้นะครับ
ก็เป็นสิทธิ์เพราะว่ายังไงเขาก็ถือว่าตอนนี้คือผู้ต้องหา
เขาก็ไปแก้ต่างมีหลักฐานอะไรก็เอาไปหักล้างกันในชั้นต่อไป
แต่นายอนุภาพที่เป็นหนึ่งในห้าครู
ญาติเชื่อว่าเป็นคนดีแล้วไม่ทำเรื่องแบบนี้แน่นอนเนี่ย
นายอนุภาพเนี่ยโดนอีกสำนวนด้วยนะฮะ
เป็นหนึ่งในสามครูที่โดนอีกหนึ่งสำนวน
ก็คือสำนวนคดีที่เด็กนักเรียนหญิงชั้นมสี่ของโรงเรียนอายุสิบหกปี
ก็ถูกกระทำเหมือนกันแล้วไปแจ้งความไว้แล้ว
หลังจากที่รุ่นน้องชั้นมสองบอกว่านอกจากหนูแล้วเนี่ย

บางครั้งก็โดนพร้อมกันนั่นแหละนะครับ
เด็ก ญาติพาไปแจ้งความไปแล้วนะครับ

ทั้งสามคนนี้เราได้รับการรายงานยืนยันนะครับว่า
ไปพบพนักงานสอบสวนสพพึ่งแดด
ไปมอบตัวและรับทราบข้อกล่าวหาแล้วนะครับ
มีสามคนนะฮะเป็นครูสามคนนี่ครับ
นายวิพฤษอายุสามสิบห้าปีครูคณิตศาสตร์
นายยุทธนาอายุสามสิบหกปีครูสอนคอมพิวเตอร์
และนายอนุภาพอายุสามสิบสามปีครูสอนวิทยาศาสตร์
เท่ากับว่าสองคนนี้จะโดนสองสำนวนคดีนะฮะ
พนักงานสอบสวนไม่คัดค้านการประกันตัว
เนื่องจากเห็นว่าผู้ต้องหาเข้ามามอบตัวนะครับ
ก็ให้ ส่งสารและสารก็ตีราคาหลักทรัพย์
ประกันในวงเงินสองแสนบาทและได้ประกันตัวออกไปเรียบร้อยแล้ว
เท่ากับว่าทั้งสองคดีเนี่ยได้ประกันตัวออกไปหมดนะครับ
ข้อหาที่ทั้งสามคนถูกแจ้งนะครับ
ก็จะแตกต่างจากคดีของเด็กอายุสิบสี่ปีที่อยู่มสองนะฮะ ของน้องที่อยู่มสี่สิบหกเนี่ย
แต่ว่าน้องเขาถูกกระทำตั้งแต่ตอนอยู่มสามอายุสิบห้าก็จะโดนข้อหาเรื่องนี้นะครับ
ร่วมกันพรากผู้เยาว์อายุกว่า สิบห้า แต่ไม่เกิน สิบแปด
เสียจากปีดามานดาผู้ปกครองหรือผู้ดูแลเพื่อการอนาจารย์
โดยผู้เยาว์นั้นเต็มใจไปด้วย
และข้อหาร่วมกันพาบุคคลอายุเกินสิบห้าปี
แต่ยังไม่เกินสิบแปดปีไปเพื่ออนาจารย์ โดยผู้เยาว์ ยินยอมนะฮะ
ซึ่งผู้ต้องหาปฏิเสธข้อหา
จะเห็นว่าแม้จะมีลักษณะยินยอมหรือไม่ยินยอมก็ผิดกฎหมายหมดนะครับ
ตรวจสอบแล้วพบว่าครูสามคนนี้ไปมอบตัวเมื่อช่วงบ่ายนะครับ
บ่ายสองครึ่งพนักงานสอบสวนนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดมุกดาหาร
ไม่คัดค้านการประกันตัวนะครับ
หลังจากนั้นสิบหกนาฬิกาเจ็ดนาทีเนี่ย
ก็ได้รับคำร้องฝากขังแล้วก็มีการอนุญาตให้ประกันตัวไปเรียบร้อยแล้ว
ความคืบหน้าทางคดีก็เดี๋ยวดูกันต่อไป ค่ะ